ที่ให้ติดตามกันในทุกสัปดาห์ครับ
นอกเหนือจากการทำประตูถล่มทลายของทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์
สุดยอดสกิลดาวเตะโตเล็กจาก สิบสี่ ทีมก็ยังมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง
ที่ตลอดทั้งเกมพักบอลสร้างโอกาสให้เพื่อนเติมมายิงแทบทุกครั้ง
แม้ว่าจะไม่ผ่านคู่แข่งเพราะกดสูตรติดไม่สมบูรณ์
แต่เขาก็ยังเป็นพระเอกอยู่ดีกับการซัดสองประตู
ช่วยศรีสะเกดเปิดบ้านชนะห้องเย็นท่าข้ามบุญบิด สามสอง
เก็บสามแต้มแรกในฤดูกาลได้สำเร็จ
ส่วนเกมที่ภูติอนันต์บางนาลูกนี้ของกฤษณะกิ่งกังวาน
ดูเหมือนจะง่ายแต่ถ้าจังหวะไม่ได้ก็ไม่มีทางผ่าน
ครึ่งหนีคนที่สองแล้วใจคอยังจะดึงหนีผู้การโด่งดัง

ก่อนจะพาบอลขึ้นไปโดนกับเบนจรงพานพบ
สับขาเข้าซ้ายก่อนโยกแล้วแตะลอดขา
แม้จะเสียการครองบอลแต่ไม่ใช่ปัญหา
ที่บุกมาถล่มเกษมบัณฑิตไปแบบกระจุย สี่

ขอลองบ้างกับการสปินมูฟแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
หนีทางวิวัตศรียานงที่เข้าสไลด์
ปิดท้ายสเต็ปโต๊ะเล็กสัปดาห์นี้แบบสวยงาม